ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเขาร้องทุกข์ไปที่ตำรวจ
ตำรวจทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยร้องทุกข์บนเฟซบุ๊ก
ได้ผลบอกทนมาแปดปีแล้ว
เพื่อนบ้านเมาแล้วอารวาสหนักเข้าถึงขั้นทุบรถฮะ

ยังกระโดดยาบ้ามาคืนน่ะ โอ้ยเฮ้ย ยืนฉีกฉีกก็บ้าง ยกขาเตะตัว ไปผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า มา มาเต้
นี่เป็นคลิปที่คนที่เขาร้องทุกข์ก็ถ่ายเอาไว้

เมาได้ที่โวยวายด่าทอคนไปทั่วเลยคุณผู้ชม

มีอะไรบ้างทุบรถยนต์บ้าง

แจ้งตำรวจก็ไม่เห็นตำรวจทำอะไรได้

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริงครับ
มีฝ่ายปกครองไปแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชื่อซอยไก่ต้มนะเป็นบ้านชั้นเดียวหมู่เก้าตำบลคลองกิว

ไปถึงห้องแถวเลขที่ ห้าเก้าศูนย์ทับหก ก็ไม่พบกับผู้ร้องเรียนนะบ้านล็อกกุญแจ
สอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทราบว่า
ในหัดเนี่ยนะในหัดเนี่ยอายุห้าสิบสามปีนะครับ
คือไม่เคยที่จะทำร้ายเพื่อนบ้านคนอื่น
แต่มักจะโวยวายในช่วงที่ดื่มเหล้า
แล้วจะไปทะเลาะกับในโกเนี่ยในโกเจ้าของบ้านที่ร้องไปเนี่ยครับ
แบบมันชินแล้วครับ เราถามว่า
เขาเขาแล้วเขาอันตรายอะไร
มันก็ไม่มีอะไร

ครับมันแบบว่าคนคล้ายแบบคนสติไม่ดี

ไม่ได้กลัวครับมันแบบชินแล้วครับ
ถามว่าเขาเขาชอบทุบรถทำร้ายทรัพย์สินด้วยเหรอ

ไม่มีใช่ไหมครับ คุณผู้ชมทีมข่าวไปเจอในหัด
ในหัดคนที่ถูกร้องเรียนคนที่โวยวายในคลิป
คือพูดคุยกันก็พอจะรู้เรื่องอยู่บ้างนะฮะ
คือดูแล้วเขามีอาการทางจิตเวทคุณผู้ชม
เขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนเขากับนายโกทะเลาะกัน
อีกฝ่ายก็หาว่าเขาเป็นสายไปแจ้งตำรวจว่าในโกเสพยาบ้า
โกก็เอาไม้ตีหัวจนหัวแตก

เขาก็ต้องถือไม้ไว้ป้องกันตัว
และนางเอี่ยงอะนางเอี่ยงเมียในโกเนี่ย
มักจะใช้มือถือเนี่ยนะครับมาถ่ายคลิปเขาไว้ฮะ

มันถือไม้มามันด่าผมก่อนไอ้โกะ
มันถือไม้จะมาฟาดผมอะไม้ที่ตำรวจยึดไปแล้วอะ
นั่นแหละมันตีหัวผมแตกอะเอาไม้มาตีตำรวจยึดไปแล้ว

ก็ประมาณเดือนที่แล้ว
แล้วล่าสุดทะเลาะอะไรกัน ล่าสุด
ก็หาว่าผมไปด่ามันมันมาด่าผมก่อน
ผู้ใหญ่ชูศักดิ์ผู้ใหญ่ชูศักดิ์พรนิมิตทรัพย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตะบนคลองกิวเนี่ยก็มาเล่าบอกว่า
หลังจากทราบเรื่อง ก็มีการร้องเรียนไปที่เพจดัง
คือบอกว่ามีผู้ป่วยจิตเวทอารวาสชาวบ้าน
ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูแลเลย
อยากจะชี้แจงว่าเขาไม่เคยได้รับการร้องเรียนเลยครับ

ซึ่งจากการมาลงมาตรวจสอบก็ทราบว่าเป็นเรื่องทะเลาะกัน
เฉพาะส่วนตัวเนี่ยเฉพาะบ้านนี้กับบ้านนี้เนี่ย
ก็ฝากไปถึงชาวบ้านหากมีปัญหาอะไรก็มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านได้

ตำรวจสภคลองกิวก็บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อที่จริงก่อน

เพราะว่าสิ่งที่ลงไปตามสื่อโซเชียล
คือบางทีมันก็เป็นความด้านเดียว
เดี๋ยวต้องหาข้อมูลอีกด้านก่อนตำรวจว่าครับ